เพราะว่าคนนี้นะได้พงได้เพชรไปด้วยนะ

แจกเพชรเนื่องในวันแม่แห่งชาติเลยแล้วกัน
เดี๋ยวไปดูโฉมหน้าผู้โชคดีกันดีกว่านะคะ

อันนี้นะคืนกำไรให้กับคุณแม่คุณลูกจริงคุณผู้ชม
บอกไปเลยนะคะใจปั้มใจป่าจริง

เพราะว่าไม่ใช่แค่แจกหนักนะแจกใหญ่
แต่เจ้าตัวค่ะยังใจปั้มนะควงสามีแห่งชาตินี่คุณผู้ชมค่ะ
คุณฟิล์มธนพัฒน์นะคะหรือว่าบอสวสินนั่นเอง

เอาใจหนุ่มเหมือนกันนะคะก็มีน้องแน็ตอนิพรมาด้วยนะคะ
แล้วก็ลดแลกแจกแถมกันจนหน้ามืดเลยคุณผู้ชม
งานนี้นะคุณชูชัยบอกทำไปเนี่ยเพราะใจรักจริง
ไม่ได้สร้างกระแสแต่ว่าเอาให้มันเข้ากระแสหน่อยนะคะ
เพราะว่าเป็นของขวัญที่แบบว่าคุณลูกอยากจะให้คุณแม่ไง
แล้วพวกเครื่องเพชรเนี่ยนะมันเก็บไว้ได้ตลอดเลยมีมูลค่า
แม่ได้ก็เออก็สุขใจก็อุ่นใจนะจ๊ะ
ใครได้ก็ดีใจทั้งนั้นแหละก็สุขใจทั้งนั้นแหละนะคะ
ชอบจังเลยนะกิจกรรมแบบนี้แต่ว่าเพชรไม่เคยตกมาถึงมือเราสองคนเลยนะคะ